บาปอาหร่อน

เอาไปเรื่องคุณเช้าวันนี้

ดีกว่าพี่หนุ่มเห็นพี่หนุ่มชอบทำอย่างเงี้ย

ผมไม่ว่าผมจะโทรหาเขาก่อนเลย ว่า อ่า ไม้แรก

ฉันรู้นะเธอไม่ต้องบอกหรอกฉันเข้าใจ

ผมก็เอ๊ะผมจะทำผมทำอะไรก็แบบไม่มีใครทำผมให้ผมเลย

ใครดูนะเชื่อผมมาอีกหน่อยเนี่ยนะ
คิ้วพี่ม้าเนี่ยนะจะต้องอยู่บนนี้

โห ดึงไปแล้วไม่ได้เย็บด้วยนะ มัดไว้ ครับผม
เขาโชว์เขาเดินโชว์ใหญ่ที่สามแซ่บ

ปลูกผมไงผมเขายาวแบบโอ้โหน่าตกใจมากแม่ผมมาเร็วแบบ
เหมือนหยอดวิตามินแล้วผมโผล่ขึ้นมาอย่างนี้คุณ

พรุ่งนี้จะให้หนุ่มกับมดดูความสวย พรุ่งนี้ฉัน

หนูหลบคุณแม่เพราะเขาถ่ายรายการกันอยู่

เราไปเรื่องแก๊งระเบิดระเบิดเมืองไหม

ไม่แต่คนดูก็ชอบไม่ได้แบบนี้แหละครับผม

ลุยค้นที่ซ่อนตัวแก๊งวางระเบิดป่วนกรุงนะฮะ

จากกรณีเหตุการณ์วางระเบิดในหลายพื้นที่ทั่วกรุงเทพนะครับ
เมื่อวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ
เมื่อเที่ยงวันนี้เองมีรายงานมาแล้วนะครับว่า

แล้วก็หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดพร้อมด้วยสุนัขดมกลิ่นหาสารระเบิดนะครับ
แยกซอยลูกจันทร์แขวงพระพลาเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครครับ
ตามคำสั่งของพลตรวจตรีสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับ
ท่านเป็นผู้ช่วยบัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หลังสืบทราบนะครับว่ากลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุวางระเบิดรวมสี่จุด
ไม่ว่าจะเป็นตลาดไซวอล์กนะฮะภายในซอยเพชรบุรี สิบเก้า
อยู่ด้านหลังโรงแรมอินทรานะครับ ที่มีเหตุเพลิงไหม้ ครับ
ร้านค้าเสียหายจำนวนหกสิบแผง
นอกจากนี้ครับก็ยังมีห้องแถวด้านหน้าตลาดเฉลิมลาภถนนราชปรารภ
แล้วก็ที่ร้านไพโรธเบเกอรี่นะฮะไม่ใช่ขายเป็น เบเกอรี่ไม่ใช่นะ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
ซุกซ่อนอยู่บริเวณใต้ใต้เสื้อผ้าที่เขาขายอยู่นะครับ
ซึ่งทั้งหมดอยู่ในพื้นที่สนพญาไทนะครับ
โดยกลุ่มคนร้ายทั้งหมดนั้นมีความเชื่อมโยงกันนะฮะ
โดยทั้งนี้ครับเจ้าหน้าที่ได้ขึ้นไปที่อพาร์ทเมนต์ดังกล่าว
พร้อมกั้นผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เพื่อความปลอดภัย
บอกอย่าเข้าไปยุ่งครับโดยพาร์ทเมนต์ดังกล่าวนะฮะ
เป็นแบบรายวันแล้วก็รายเดือนอยู่ในซอยลึกนะครับ
ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่เองได้เก็บหลักฐานที่อยู่ภายในห้องไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ครับผมนะฮะก็ตรวจสอบกันอีกต่อต่อไปอีกรอบหนึ่งนะครับ

แต่ว่าเขาก็เขาก็จับได้หลายคนแล้วนะ
ก็จับได้หลายคนแต่ก็เขาบอกว่าเป็นขบวนการที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่
อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดูแล้วระเบิดมันไม่ได้จะระเบิดแบบรุนแรง ได้หลายคน
มันเป็นเหมือน แก๊งป่วนเมืองเออ เหมือนเหมือนสร้างสถานการณ์ นะฮะ อ่าเป็นระเบิดสร้างสถานการณ์
มันเป็นเหมือนแก๊งป่วนเมือง แต่ก็มีคนเจ็บ
ก็มีพี่ แต่ก็ ถามว่ามันรุนแรงอะตอนพระพรหมอะ แล้ว มีคนเจ็บ
พระพรมหนักกว่าตอนพระพรมมาหนักกว่าเยอะ
แต่อันนี้มันเกิดขึ้นแบบถี่แล้วก็หลายจุดแล้วก็
มันทำให้คนวิตกจริตไปเองด้วยเหมือนกันหลายอย่าง
คุณหนุ่มคิดว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม?

แองจี้เธอว่ามีไหม ทำไมเธอถึงเชื่อว่ามี

ไม่ก็ฟังสารคดีดูจากอเมริกงอเมริกาเขาก็คงไม่น่าโกหกว่ะแม่

เพราะว่าเพื่อนผมบางทีเขาเคยคุยมนุษย์ต่างดาว
เวลาคุยกันเขา ตอนนั้นเธอเมา อีบ้านั่นเมา
นั่นเมาแต่เขาบอกว่าคนนครสวรรค์แถวเขากาลา

ลำบากครับ ตัดสินไม่ได้ อะพี่ตอบว่าไก่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน
ผมว่าไก่ แล้วไข่ แล้วไก่มันเกิดมาจาก ไก่เนี่ยเกิดมาจากหิน แล้วถึงจะมาไข่ที่หลัง อ๋อเหรอ ไก่เกิดมาจากหิน
แล้วมาไข่ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน เออฉันก็ว่าไข่ ก็ได้ต้องต้องไข่คุณแม่ อ้าวแล้วไข่ออก
มาจากไหน คุณก็ต้องเอาไข่ออกมา ใช่

ไม่ผมเป็นลูกอมคุณไม่อะไรผมผมแสบคอเป็นลูกอมที่เขาจะให้มาแล้วอม บำรุงเสียงบำรุงเสียง

ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมและการออกแบบเครื่องตรวจจับ
คลื่นไมโครเวฟอินฟาเรดเนี่ยฮะดรก้องพบอยู่เย็นเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเชื่อเขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมีจริง
แล้วก็ได้เรียนรู้ในการวิเคราะห์ทำประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์
เนื่องจากยังมีอะไรอีกมากมายที่มีความเป็นไปได้ได้ จากมนุษย์ อืม
เอาง่ายเขาบอกว่าแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ย อืม
เธอคิดว่ามนุษย์จะคิดเองได้เหรอหรือแม้กระทั่งปีระมิดอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ

อ้าวพี่เราย้อนกลับไปกี่พันปีเมื่อก่อนมีเครื่องจักรเหรอ
อ๋อไม่มีนี่ พีระมิดเขาบอกว่า ใช้แรงคนไง อะแล้วมันสร้างกันได้ไง พีระมิด
ใช้แรงคนครับขนขนหินขึ้นไปปุ๊บปุ๊บ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตามพระไตรปิฎกเนี่ยเขาบอกว่าเราก็คือมีทวีปใช่ไหม
ชมพูทวีปมีหน้าสี่เหลี่ยมหน้าวงกลมเนี่ยเขาบอกเพราะช่วงช่วงนั้นที่เรายังแบบ
คนทำความดีกันเนี่ยยังไม่ไกลกับศาสนาหรือไกลกับเทพเพราะโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์อยู่ใกล้กันมาก
เนื่องจากยังมีอะไรอีกมากมายที่มีความเป็นไปได้จากมนุษย์นอกโลกซึ่งอยู่
จากโลกเราเนี่ยหลายปีแสง และเคยออกมาเตือนอย่างต่อเนื่องในเรื่องภัยพิบัติโดยเฉพาะสึนามิ ครับ อืม
แต่ตอนนั้นคุณนายม้าบอกไม่มีเหล็กเนาะเธอเนาะไม่มีเหล็กเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อสึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม เนี่ยจากพายุสุริยะเนี่ยจนเป็นข่าวเกลียวกราว
แล้วก็จากการศึกษาปฏิทินดวงดาว ดวงดาวเรียงตัวกันเนี่ยเป็นการส่วนตัวเนี่ยเขาบอกล่าสุดเนี่ยได้ออกมา

ถ้าโง่ขนาดนั้นเราก็จะเป็นพิธีกรกันไหมเราไปนั่งเล่นกันแถวริมถนนวิภาวดี

เขาศึกษาการเรียงตัวของดวงดาวเป็นการส่วนตัว
คือเขาศึกษาด้วยตัวเขาเองเข้าใจไหม

จะเกิดการก่อตัวของน้ำในอากาศสูง
บอกถึงหนึ่งปริมาณฝนและพายุจะมากขึ้น
ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปแต่ตอนนี้เราแรงอยู่ถูกต้องไหม
แม่น้ำโขงแรงหมดเลยเขาบอกคอยดูเดือนกันยายนนะ
จบสิงหาปุ๊บเนี่ย แล้วก็มีแนวโน้ม ฮะ
ซึ่งบางประเทศจะเกิดทั้งแผ่นดินไหว
แล้วก็น้ำท่วมหนักอะเราดู
เรานำเสนอภัยแรงกัน
ท่วมกี่จุดแล้วล่ะ กี่จุด

น้ำท่วมหนักโดยขนาดนี้มีพายุหลายลูกในมหาสมุทรแปซิฟิก
เนี่ยจะทำให้ฤดูฝนของประเทศไทยมี
อาทิตย์ปะทุสูบขึ้นก่อให้เกิด
ความแปรปวนง่ายจาก ฮะ อะไร ปฏิ
ถามไม่ได้เลยไง เธอไม่ต้องถามเธอนั่งยัด
นี่ของเธอไปบ๊วยนะ สติอารมณ์ ไม่ต้องก่อไม่ต้องแกว่ โอเคเอาเอาเอาไม่ถามแล้วเออไม่ถามแล้ว
เสี้ยนมันต่ำเข้าใจไหม ตั้งแต่เช้าเนี่ย ได้ยินไม่ชัดไง
ผิดเหรอผิดผิดบางทีอะไรปล่อยข้ามเวลาเธอทำอะไรผิดฉันก็ยังปล่อยข้ามไม่ทำไปสนใจ
โอเคคุณแม่เวลาดีคุณแม่อีกสี่นาทีคุณแม่ข่าว ครับผม นะ
แล้วก็จะเกิดอย่างที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นแปรปรวนง่ายจากร้อนจัดจะกลายมาเป็นความกดอากาศเปลี่ยนมาเป็นฝนตก
คอยดูปลายเดือนสิงหาคมเนี้ย ถูก ฤดูเพราะฉะนั้นอากาศมันจะแปรปรวน อ่าฮะ
ฝนในไทยจะเกิดขึ้นจริงในช่วงนั้นก็คือปลายเดือนสิงหาคมนี้
จนเกิดปีนี้เตรียมตัวน้ำท่วมอยากเห็นจังเลยน้ำท่วมเป็นยังไง

ตรงนี้พายุมาใหม่ได้ไงเต็มน่ะ

วันนี้คนเขาเอาส่งที่นครพนมอะ

ก็ยังไม่เยอะคือเอาจริงก็ยังไม่เยอะ

แต่สิ่งที่อยากจะเตือนให้คนตระหนัก
ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะทุกอย่างเป็นภัยพิบัติ

แม้แต่คนก็เป็นตัวภัยพิบัติ

ในบริเวณที่มีความเสี่ยงเนี่ย

อุปกรณ์พร้อมหรือยังคนไทยเตรียมตัวกันหรือยัง

ขณะที่ความกังวลว่าโลก
คำถามตั้งแต่เด็กเนาะคำนี้ตั้งแต่เราอยู่ปสามปสี่

วางนะวันวันหนึ่งก่อแต่เรื่องสร้างแต่เรื่องแต่เรา

เข้าใจไหมเวลาที่เลือดมันเปลี่ยนเป็นกรดเนี่ยมันจะเป็นมะเร็ง
เออ ฮะ ใครบอกคุณมาเนี่ย ใครบอก
ก็ฉันไปเฝ้าย่าฉันอยู่นานฉันศึกษากับหมอ
เพราะฉะนั้นเธอต้องฝึกกินน้ำด่าง

ไง ต้อง อุ้ยคุณเหนื่อยมากเลยอะ อ๋อเหรอ

ต้องยอมรับว่าโลกแตกเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้ว

อย่าประมาท อย่าประมาท
เพราะชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่

เข้าใจไหมแล้วก็วงเล็บอีกหนึ่ง

ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่มุมมอง
สิ่งสำคัญอย่าให้ใจตัวเองแตก นะ
หากข่าวภัยพิบัติทำให้ตื่นตนก
สิ่งที่ออกมาเตือนเนี่ยเตือนด้วยความเป็นห่วง

อยากให้บริโภคข่าวสารโดยใช้วิจารณญาณ

นะครับผม ในเดือน กันยาอาจจะมีแบบว่าตื่นไว้ดีมาก
มีภัยพิบัติหรืออาจจะมีซึนามงซึนามิ

นี่ไงเขาบอกจะมีผลทางดาราศาสตร์เยอะเหมือนกันนะ

ถูกต้องนะครับผมสำนักงานข่าวต่างประเทศ
คุณหนุ่มเป็นดาราก็ดีเป็นพิธีกรก็เก่ง

โหคุณนี่ก็เต้ามันเก่งเนาะนะฮะไม่มีรูปพี่หนุ่มนี่เมื่อกี้เนี่ย

เดี๋ยวฉันทำให้ดูเดี๋ยวฉันทำให้ดู
โอเคนะครับสำนักงานข่าวต่างประเทศ

พบการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์น้อย

พร้อมกับคาดว่าดาวเคราะห์น้อยดวงดังกล่าว
จะลอยเฉียดโลกในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้

มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร

ในระยะห่าง เจ็ดจุดสี่ ล้านกิโลเมตร

ยังมีการวิเคราะห์ด้วยว่าดาวเคราะห์น้อย
จะมีโอกาสเบี่ยงเส้นทางเข้าหาโลกด้วย

ผลปลาดุกว่านะครับผมนะฮะปรากฏดีกว่า นะครับ มีโอกาสปรากฏ ปรากฏปรากฏ

แต่ยังถือว่าอยู่ในระยะที่มีโอกาสเกิดอันตรายนะครับ

หากมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน
จะไม่มีผลกระทบต่อโลกมากนัก

และสร้างผลกระทบไปทั้งโลกทันทีครับ อ่านะคือ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันชื่อว่าสอง อืม
พอมันหมุนปุ๊บเนี่ยวงโคจรของมันเนี่ยนะฮะในวันที่สิบที่จะถึงเนี้ย
มันจะมาเฉียดกันแบบ ใกล้กันแบบใกล้กันมากๆนะฮะคือใกล้มาก
แต่ในระบบของดาราศาสตร์เนี่ยคือเขามองว่ามันห่างถึงเจ็ดล้านกิโลเมตร
แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ามันมาใกล้มันมีโอกาสแตกตัวออก
แล้วถ้าเกิดแตกตัวออกเนี่ยไอ้ตรงที่ มันแตกเนี่ยนะฮะถ้าเกิดมันแตกมาเป็นความใหญ่ของมันแค่สิบเมตรยี่สิบเมตร เฉียว
ไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันแตกออกมาแล้วความใหญ่ของมันไปอยู่ที่ระดับประมาณร้อยเมตร อ่า
มันมีโอกาสที่จะถูกเหวี่ยงและก็ตกลงมาในระบบอากาศ
เขาเรียกอะไรนะ ชั้นบรรยากาศของทางโลก ได้เหมือน กัน ชั้นบรรยากาศเหรอของโลกเราอ๋อ
ก็อาจจะอาจจะมีแบบอาจจะได้เห็น
ก็คือถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วระหว่างไอ้เจ้าไอ้เจ้าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้เนี่ยนะฮะ ฮะ

คือถ้ามันตกลงมาใจกลางกรุงเทพ กรุงเทพหายหมด อา
ถ้าตกนะ ถ้าตก ถ้าตกนะต้องบอกก่อนนะห้าร้อยเมตรนะคือใหญ่ห้าร้อยเมตรเนี่ย
ถ้าตกลงมาเนี่ยกรุงเทพกรุงเทพหายหมดปริมณฑลหายหมดหายหมด

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระดับที่ความกว้างเนี่ยที่มันแตกออกมาแค่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเมตรนะฮะ

เป็นระดับแบบเป็นระดับอำเภอระดับประเทศระดับโลกที่เขาเขามีการคาดกันอะไรอย่างเงี้ย

ยังไงก็ไม่มีการที่แบบจะแตกออกมาด้วยซ้ำ

อันนี้ที่เขามีการ

ไปตกแถวไหนฮะ ลาดพร้าวบ้านคุณแม่ไง
แต่จะบอกว่าไม่ต้องตกใจนะครับ
คือไอ้ดวงนี้นะฮะมันจะมาใกล้ๆคือวันที่สิบที่จะถึงนี้ถูกไหม ครับ

อ๋อมันตามไปกระพรวนอย่างนี้เหรอ มันมีมาอีกแปดดวงฮะ
คือไอ้ดาวเคราะห์น้อยในเดือนนี้จะมีอีกแปดดวง
ครับ แต่อันนี้เป็นแค่ดวงที่มันเป็นลูกใหญ่เท่านั้นเอง

บางลูกเนี่ยในช่วงเดือนนี้จะมีบางลูกใกล้กว่านี้อีก และอีก
แปดอีกแปดอีกแปดดวงเนี่ยอันนี้ใหญ่ไหมพี่หนุ่ม
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เท่า นี้ อันนี้ใหญ่สุด ไม่ใหญ่ เท่าอันนี้อันนี้ใหญ่สุดโอเค

มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องใช้กล้องส่อง สุริยะไง

ใช่ที่ลอยลงมาจากที่

แต่ว่าก็มีนักโหราศาสตร์เขาก็มา

ก็ต้องดูเพราะวันนี้มันก็ค่อนข้างจะร้อนแรง
เพราะว่าปกติแล้วอย่างพวกดาวเคราะห์น้อยหรือว่าดาวหาง

ที่แบบ หมอลักษณ์เขาบอก หมอลักษณ์หมอลักษณ์เขาก็พูดเอาไว้เหมือนกันนะ

ก็จะมีปรากฏการณ์จะมีนู่นนี่นั่นมีอะไรตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โหน่ากลัวนะสึนา มิต้องต้อง ระวังไว้ เออ ไอ้ดาวหางดาวหางรู้สึก

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอันนี้ดาวเคราะห์น้อยมันจะเป็นก็เหมือนกับเป็นลูก
แต่ถ้าเกิดว่ามันตกมาระหว่างที่ตกเขาเรียกว่าผีพุ่งใต้
แต่เพิ่มมาถึงถึงที่พื้นแล้วเขาถึงจะเรียกว่าอุกาบาท

พี่หนุ่มเก่งมากเลยจบดาราศาสตร์มา เก่งสิ คุณแม่ไม่ต้องนิดนึงนะเนี่ย
เวลาพี่หนุ่มถามเราไม่ต้องตอบอย่างนี้
เออฉันตอบไม่ได้อย่างนี้เธอ การประทุสูงขึ้นคืออะไร
คุณไม่ต้องถามเนี่ยมันเป็นชั้นของ คุณไม่ต้องตอบได้อย่างนี้

จริง นะฮะแค่จะจบอยู่แล้วนะตรงนี้

มันโอกาสน้อย หนึ่งในล้าน เรื่องของดาราศาสตร์ อย่าตกใจ
ดาราศาสตร์ คือวันนี้หมอลักษณ์เขาก็พูดแบบกลางๆอะนะ เรื่องของ เรื่อง
เขาบอกว่ามันวันที่ยี่สิบสิงหาคมที่พี่กี้พี่หนุ่มบอกว่าอีกแปดดวงถูกต้องไหม
แต่วันที่สิบเนี่ยมันอีกแค่แค่ดวงเดียวแต่เป็นดวงใหญ่
ก็คือถ้าเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยด้วยมันเป็นเลิกที่แบบเป็นมงคลนะ
แล้วก็ดาวพระราชสบดีเนี่ยเตรียมกับจังหวะเดินหน้า
มีตำแหน่งเป็นมหาจักรในราศีพิจิกความลับคือให้ทำบุญสร้างกุศล
ในวัดที่ห่างไกล วัดที่อยู่กลางทุ่งนา นะป่าเขาที่กำลังก่อสร้างวิหาร ฮะ ครับ
อะไรอย่างเงี้หมอลักษณ์เขาบอกอย่างนั้นว่าไม่ใช่แบบไปวัดประจำประจำอย่างเช่นวันนี้
คุณไปต่างจังหวัดคุณไปเจอวัดที่เขาก่อสร้างโดยเฉพาะที่อยู่กลางทุ่งนา
หรือเป็นวัดที่อยู่บนป่าบนภูเขาอะไรอย่างนี้
คุณไปช่วยเขาสักสิบยี่สิบบาทมันจะเป็นการเปลี่ยนดวงเหมือนกัน
อันนี้คือการในการมูเตรูในแบบเอ่อ
หมอลักษณ์นะแล้วเขาก็บอกว่าตรงนี้มันจะเป็นเนื้อนาบุญ
เป็นการเสริมบารมีให้กับตัวเองเขาว่าอย่างนี้
ส่วนในวันที่สิบสิงหาคมเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งวัน
ถ้าสมมุติคุณมีโอกาสคืออย่าไปทำอะไร
สมมุติเราคนไทยจะติดประมาณว่าทำบุญเนี่ยจะไปทำบุญกันแต่แบบ
วัดเดิมซ้ำ คุณลองเดินทาง อ่าถูก

ลางป่าหรือวัดอะไรที่เราไม่คุ้นเคยที่แบบเป็นวัด
ร่างวัดตัวเดียวอย่างเงี้ยเขาบอกอันนั้นแหละสิบยี่สิบบาทก็มีบุญวันที่สิบกับยี่สิบสิงหาคมเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็ควร อ่าฮะควรกระจายบุญไป เออ เออควรกระจายบุญไป
สารอาจ โคจร นี่ไงงด งดสิ่งที่ผิดศีลธรรม อืม นะ ค่ะ

พยากรนี่คือจุดเปลี่ยนดวงชะตาแผ่นดิน

เป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตาคน

เดี๋ยวเราก็ไปติดต่อติดตามกันในในไทยรัฐนิวโชว
วันนี้น่าจะมีการไล่ประเด็นกันไปมากมาย

นักเรียนสวมหม้อแทนหมวกกันน็อก

นักเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามมาฮะโดยไม่สวมหมวกกันน็อก
แต่มีอยู่คนหนึ่งลักษณะคล้ายสวมหมวกมา
แต่เมื่อมองใกล้มันไม่ใช่หมวก

นึกว่าใส่หมวกกันน็อกบังอาจตบตาตำรวจ

ว่ากล่าวตักเตือนน้องมีกิจกรรมที่โรงเรียน

โดยทางตำรวจผู้โพสต์ภาพได้ชี้แจงนะครับ

แต่คนกลางนั้นมองไกลเห็นว่ามีหมวกกันน็อก

ว่าจะถามว่าทำไมให้คนขับเขาใส่คนกลางใส่ทำไม
ปรากฏว่าพอเดินไปใกล้ๆน้องนักเรียนเอาหม้อมาครอบหัวไว้

ตำรวจก็เลยเอามาให้น้องคนขับลองใส่แทนตามภาพ ครับ
ทั้งนี้นะครับจากภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะก็ถูกแชร์ออกไป
มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่เอ็นดูนะฮะในความน่ารักของน้อง นะฮะนักก็เรียกว่า จริง
บางส่วนก็อยากให้น้องหาหมวกกันน็อกมาใส่หน่อยเพื่อความปลอดภัย ครับ

โดนไหมอะ ซ้อนสาม ไม่โดนเขาก็ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ปล่อยไป
พี่ตำรวจน่ารักนะ น้องเขาพยายามจะหาอะไรมาคุมอะใช่ไหมล่ะ
วันนี้เป็นข่าวที่คนพูดถึงเยอะมากสิบสองล้านถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่จัดปาร์ตี้ยาบ้า โอ้โหซื้อยาบ้าไว้แจกจ่าย เออโหดมาก

เอาไปซุกไว้ใต้ต้นโคนมะม่วง
ใต้ โคนมะม่วง แต่เขาไม่ ได้เป็นผู้ จำหน่ายเขา เป็นผู้เสพ ฝัง ดินไว้
ผู้เสพ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง เป็นผู้เสพ ฮะ

ครับผม ก็น่าจะโอ เคนะน่าชีวิตน่าจะดีรางวัลที่หนึ่ง

ที่บอกว่าคนที่ถูกหวยแล้วมันทุกขลาบมันมีจริงนะ นะฮะ

นี่เขาดูแลให้คุณไงเห็นคุณกำลังอ่านข่าว

วันนี้ฉันไปฟังเรื่องหมอเกี่ยวกับการแบบว่า
เลือดเป็นกรดฉันก็ถามโอ้ฉันนึกหน้าเธอ
คุณระวังจั่วก่อนนะคุณ จะโอ๊ย ไป

วันนี้ที่สพบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ได้เข้าตรวจค้นบ้านพักของนายยุทธ
อายุสามสิบเก้าปีเนี่ยหลังสืบทราบว่า
เป็นผู้ค้ายาเสพติดให้กับวัยรุ่นในพื้นที่

พยายามจะหลบหนีเจ้าหน้าที่ก็ ถูกสกัดจับกลุ่มเอาไว้ได้ใน
ก็กัดจับไว้ได้นั่นแหละพร้อมกับถุงพลาสติกฝังดิน

นำขึ้นมาตรวจสอบก่อนที่จะพบยาบ้า

ถ้าสามสิบเอ็ดเมตรจริงคือมันไม่ได้จำหน่ายหรอก
คือมันเก็บไว้เสพนี่แหละบรรจุเอาไว้ในหลอดพลาสติกนะห่อหุ้ม
ด้วยดินน้ำมันอีกชั้นโอ้โห เก็บไว้อย่างดีคือ โอ้

จากการสอบสวนนายยุทธ์เนี่ยเคยเป็นคนเก็บผักขายในพื้นที่
อยู่ดีปุ๊บดวงชะตาเปลี่ยนคนเรามันจะรวยอะไรก็ห้ามไม่ได้

ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง บ้าน โอ้นี่บ้านนะฮะ โอ้โห บ้าน
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
ฮะ เท่าไหร่ครับ โอ้โห ทำให้ได้รับเงินสดนะ สิบสองล้านบาทฮะ
เอาไปซื้อที่เท่าไหร่ สี่ไร่สี่ไร่เนี่ยก็ซื้อไว้เจ็ดล้านบาทแหละ
พร้อมกับปลูกบ้านที่ตีราคาแล้วก็น่าประมาณสักสามล้านกว่า
กระทั่งกลายเป็นบุคคลของสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยแน่นอนคนถูกหวยดีนะที่ นี่นะ อ่าเนี่ย
นับหน้าถือตา นี่จริงเอาจริงนะมันเป็นทุกขลาภ
เพื่อนมากันเต็มไปหมดแวะเวียนมาหาบ่อยครั้ง
ประกอบเป็นคนที่ติดการเสพยาบ้าอยู่แล้ว
โดยปกติเนี่ยชอบปาร์ตี้ยาบ้าอยู่แล้ว
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะถูกหวยตัวเองชอบเสพยาบ้ามาก ครับ

จึงได้แบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยแหม่บ้านก็ซื้อแล้ว
ที่ดินก็ซื้อแล้วทรัพย์สินก็เริ่มมีแล้ว

ก็เลยแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปซื้อยาบ้า

เหงาความเหงามาเยือน

เจ้าหน้าที่เนี่ยก็ตามจับแบบว่าจับตามองมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ

ตัวเองเนี่ยผันตัวเป็นพ่อค้าขายยาเสพติด

ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นผู้แบบว่าขายยาเสพติด
แต่เมื่อไปถึงแล้วความจริงมันก็เริ่มกระจ่างไง
เห็นว่ามียาบ้าซุกซ่อนเอาไว้จริง

มียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้า
เอาไว้ในครอบครองเพื่อการจำหน่ายและจ่ายแจก

ผู้เสพกับจ่ายแจกมันมันคนละกรณีกันนะ

เพื่อการจำหน่ายและจ่ายแจก

ถ้าสมมุติว่าจ่ายแจกนี่คือเท่ากับจำหน่ายไหม

ล่าสุดมีคนไปโดนแม่ค้าเนี่ยนะฮะ
ขายข้าวกระเพราหนึ่งร้อยยี่สิบบาท

จากกรณีที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยโพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
ตนเองสั่งข้าวกระเพรารวมมิตรไข่ดาว
ที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งย่านโรงเรียนอสัมชันนครราชศรีมา
ซึ่งทางร้านไม่ได้ปิดป้ายราคาโดยแม่ค้าคิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อยากฝากเตือนถ้าใครจะซื้อเนี่ยให้ถามราคาก่อน
ล่าสุดนะครับนางจำเนียนนะฮะอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ย
เจ้าของร้านอาหารตามสั่งดังกล่าวเปิดเผยว่า
ตัวเองเนี่ยเปิดร้านมาแล้วสองปีวันนั้นเนี่ย
มีลูกค้าหน้าใหม่เข้ามาสั่งข้าวกะเพราไข่ดาว
ซึ่งตนก็คิดราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเป็นราคาตามจริง

เพราะร้านตนเนี่ยใช้วัตถุดิบในการทำอาหารอย่างดี
เริ่มต้นจาก ห้าสิบ บาทเหมือนที่พี่หนุ่มบอก

ถ้าเป็นเมนูทะเลแล้วก็เนื้อเนี่ยก็จะแพงหน่อย
แล้วก็ยอมรับว่าไม่ได้ติดป้ายราคาจริงนะ
ลูกค้าปกติเนี่ยถ้าจะมารับประทานก็จะมาถามราคาก่อนนะครับ
หรือถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็จะทราบดีว่าราคาเท่าไหร่นะครับ

หลังเกิดวิภาควิจารณ์เนี่ยตนก็รู้สึกเสียใจ

จะเลิกขายเพราะทนกระแสสังคมไม่ไหวนะครับ

ผู้อำนวยการกลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า
ออกไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วนะครับ
หากพบว่าไม่มีการติดป้ายราคา
จะถือว่าเป็นการฝ่าฝืนประกาศคณะกรรมการ

ทั้งนี้อยากจะฝากถึงประชาชนในการซื้อสินค้านะครับ

หากต้องการซื้อเนี่ยให้ดูว่ามีการติดป้ายแสดงราคาหรือไม่
รวมถึงฝากไปยังผู้ประกอบการในพื้นที่
อยากให้คุ้มครองผู้บริโภคโดยการปิดป้ายราคาอย่างชัดเจน

ผู้บริโภคจะได้มีในการเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะนะครับผม
ถ้าแบบบางทีเราไปเจอยิ่งตามแบบไปอยู่ตามเกาะอย่างนี้
แต่ถ้า ร้อยร้อย ยี่สิบบาทอัน นี้ผมว่า มันก็ โอ้โ ห สมน้ำสมเนื้อก็ ไม่แพง ไม่แพงนะ
เพราะว่าเป็นแบบกะเพรากับกับทะเลด้วย รับได้รับได้ เหรอ
แต่ผมผมว่ามันก็แพงไปนิด ผมว่า รับไม่ได้ตรงใส่ถั่ว
ผมว่ามันน่าจะ เต็มที่แปดสิบอะ ครับผม

แต่มาทำไมกรุงเทพอะถ้าสมมติจะพูดจริงๆอะ
กรุงเทพมันก็ไม่ได้รู้สึกหรอกนึกออกไหมล่ะถ้าเป็นกรุงเทพร้อยยี่สิบบาท
ผมเคยกินกะเพราจานหนึ่งเกือบห้าร้อยว่ะ

ตามโรงแรมอะไรสักอย่างหนึ่งเคยไปกิน

ใช่ใช่ ผงะ ผงาดคือผงาดผงะ
ตกใจเลยเหมือนกันเออจานสี่ร้อยกว่าบาท
ไม่ต้องหรอกเธอที่กินกินกะเพราหมูกรอบทุกวันนี้ก็แปดสิบเก้าสิบแล้ว
กะเพราหมูกรอบถ้าสมมุติกะเพรากุ้งมันก็ร้อย
อย่างเขาดราม่าเนี่ยการผัดกะเพราที่ถูกต้องต้องใส่อะไรบ้างคะ
ใส่แครอทได้ไหมคะ ไม่ได้ครับ ต้องใส่กะเพรา

กะเพราพริก นะแล้วก็เนื้อไก่ อ่า

เขาใส่วากิลเนอะเอไฟไงคุณแม่

เอาแต่โคราชก็มีร้านอาหารแบบว่าที่แบบอร่อยเยอะนะ

วนกลับมาเรื่อยเลยอันนี้ใครเนี่ย
น้องสมายเป็นใครหรือเปล่าโชว์ตัวไหนคะน้องสมายเป็นใคร

เอ้าไปเรื่องของสาวมะกันสิ้นคิดหน่อย
จับปลาหมึกแปะหน้าถ่ายรูปโอ้โหเธอบอกเธอจำมาจนวันตายเลยนะ

ไปดูครับสำนักข่าวต่างประเทศได้มีการรายงานนะครับว่า
หญิงสาวชาวสหรัฐคนหนึ่งเข้าห้องฉุกเฉินนะฮะของโรงพยาบาล
หลังจากที่เธอพยายามโพสต์ถ่ายรูปภาพประกวดชิงรางวัลนะฮะ
โดยนำเอาเจ้าปลาหมึกเนี่ยแหละครับเป็นหมึกยักษ์นะฮะไปวางเอาไว้บนใบหน้า
แต่ปรากฏว่าเธอไม่สามารถแกะมัน ออกเอง ได้คุณผู้ชมแกะออกมาได้ อ๋อ
คือหญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยนะครับได้ตอบรับลงประกวดการถ่ายภาพชิงรางวัล
ระหว่างที่เธอร่วมแข่งขันตกปลาประจำปีบริเวณสะพานทาโคมานาโรนะฮะอยู่ที่วอชิงตัน
เธอตัดสินใจนะครับนำเอาเจ้าหมึกยักษ์ตัวไม่ใหญ่มากนักนะฮะมาวางบนใบหน้า
เพื่อหวังจะถ่ายรูปประกวดในกิจกรรมครั้งนี้
โดยเธอก็ยอมรับนะครับว่าเป็นความคิดเห็นที่สิ้นคิดไปซะหน่อย
หลังจากที่นำเอาหมึกยักษ์มาวางบนใบหน้าปรากฏว่าเจ้าหมึกยักษ์นั้นจู่โจมนะฮะ ครับ
ดูดผิวหนังบนใบหน้าเธอทันที โอ้โหแล้ว

โดยระหว่างที่เธอยืนถ่ายรูปอยู่นั้นนะครับเจ้าหมึกใช้หนวดของมันนั้น
ดูดเข้าไปในผิวหนังอย่างแรง สองสาม ครั้ง
เธอยอมรับว่าเป็นความเจ็บปวดที่จะจำเอาไว้แบบไม่ลืมไปตลอดชีวิตนะฮะ
เมื่อถ่ายรูปประกวดเสร็จแล้วเธอกับเพื่อนก็ต้องช่วยกันแกะร่างของเจ้าหมึกยักษ์ออกจากใบหน้า
โดยเธอเล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงที่แกะออกมานั้นรู้สึกเจ็บปวดทรมานอย่างมาก

อีกทั้งยังพบนะครับว่ามีแผลเลือดออกบนใบหน้าหลายจุด

หลังจากนั้นเธอก็กลับบ้านไปนอนพักรักษาตัวกระทั่งผ่านไปสองวันฮะ
เธอบอกเธอยังเจ็บปวดอยู่ยังไม่หายดีนะฮะ
ตัดสินใจไปโรงพยาบาลแล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องฉุกเฉิน
ก็เรียกว่าหญิงสาวคนนี้บอกตอนนี้นะฮะ

หมอรักษาด้วยการใช้ยาปฏิชีวนะถึงสามตัว
รวมทั้งยังมีการบวมช้ำเกิดขึ้น
เนื่องจากมันดูดแรงมาก

เขาบอกต้องฟ้าผ่าถึงจะปล่อย จริงเหรอ นั่นตุ๊กแกหรืออะไรก็ยังไม่รู้ ไอ้ตุ๊กแกเปล่า ตุ๊กแก
แต่เขาบอกว่าไอ้เจ้าปลาหมึกเนี่ยเวลาที่โดนกัดอย่างเงี้ยนะให้เอาโซดาราด
กันอย่างนี้เถอะ เขาเดินตลาดอย่างนี้จริงๆผู้สื่อข่าวของไทยรัฐผู้สื่อข่าวรายงานว่า ประจานนะ
หนุ่มใหญ่คนหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ได้สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนในตลาดบ้านแม่สาฮะ
หลังเดินถอดเสื้อนำซากงูเหลือมตัวใหญ่ยาวประมาณสักสองเมตร

มาพันคอพันไหล่ก่อนที่จะเดินเข้าไปซื้อของในตลาดก็เดินอยู่อย่างนี้

โดยในระหว่างนั้นก็ได้เดินเอาซากงูเหลือมเนี่ยไปโชว์ให้กับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย

ฉันเคยแกล้งหนุ่มหนุ่มเป็นตุ๊ดเลย

โอ้นั่นแหละเธอกูน่ากลัวกับงูอีก

ยังไงต่อ อะไร ปั่น

สวยมาก เดี๋ยวก่อนจบตบรายการเดี๋ยวตบรายการจบรายการจะตบเธอแน่ๆอยู่แล้ว

ชาวบ้านเนี่ยรู้สึกช็อกเพราะกลัวงูอีกทั้งหลังออกจากตลาด
ก็ยังเดินนำซากงูเหลือมไปตามถนนในหมู่บ้าน
ทำให้หลายคนตกอกตกใจกันใหญ่
จึงพากันเดินหนีกระเจิงเลยฮะ
เขาก็บอกอะทำไมคนก็ทำไมถึงเอางูเหลือมาพันคอพันตัวอย่างนี้
เขาบอกว่าเมื่อช่วงที่มีฝนตกหนักในพื้นที่เมื่อเร็วนี้
งูเหลือมตัวนี้แอบเลื้อยเข้าไปในร้าวไก่
แล้วก็ไปกินไก่ที่เลี้ยงเอาไว้สามตัว

แค้นแค้นใจจริงด้วยความคับแค้นนี่แหละ

ล่าเพื่อที่จะจับฆ่าทิ้งนั่นแหละ

กลัวจะมากินไก่ที่บ้านอีกนะ

มันกลับ มาอีกแน่ มันจะต้องกลับมากินไก่เขาอีกแน่นอนเลย
ส่วนที่เอาซากมาห้อยคอเดินในตลาดแล้วก็ชุมชนเนี่ย

แล้วที่สำคัญ ท้องเขายังมีไก่อยู่เลยนะที่งู ของงูตัวนี้

เพราะงูตัวนี้นิสัยไม่ดี
งูนิสัยไม่ดี

นิสัยไม่ดีนิสัยลักขโมย
แล้วทำให้ตนเองต้องสูญเสียไก่ที่ฟูมฟักเลี้ยงมาอย่างเย็น๓ตัว

จะไปแจ้งความที่สพแม่ริม
เนื่องจากงูเนี่ยเป็นสัตว์คุ้มครอง
เพราะเอามาทำอย่างนี้ที่จริงมันผิดกฎหมายไง
เพื่อชี้แจงถึงความจำเป็นจะต้องฆ่าและทำลาย

พร้อมกับเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ให้ระมัดระวัง

งูมันก็ต้องหนีอะเนาะ
งูร้ายมักจะแอบเข้าไปกินสัตว์เลี้ยง

มดดำเคยเจองูแอบเข้ามากินไหม

ฉันเชื่อถ้างูเข้ามาแล้วมันดีอะ

อย่างตอนนี้ตัวเงินตัวทองฉันก็โตแล้วเธอ

แล้วฉันกำลังตั้งชื่ออยู่เธอ จริงป่ะ
เธอก็น่าจะรู้อยู่ในใจ วันดีคืนดีใช้ไปกด เอ ที เอ็ม ด้วยนะ ฉันเรียกอยู่
ตัวเงินตัวนี่เช้ามามาออกมาตากแดดกลางสนามหญ้าฉัน นุ่มๆ เออก็มีความสุขอยู่บ้างมีความสุข เขาเชื่อหรอกว่าตัวเงินตัวทองเข้าก็ฉันก็ไม่กล้าไล่ก็อยู่เนี่ยตอนนี้มันตัวขนาดนี้แล้วอะ
ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ อ๋อเหรอนี่แกะชนแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เขาก็ไปแถว ปลาคาร์ฟตายไปหลายตัวแล้วนะ รับเคราะห์แทนนาง
ชานเมืองไง อุ้มไก่ไปชน มดดำ ทำไม ไม่ไม่ฉันเลี้ยงไก่ชนไม่ให้ไอ้ไข่ไงฉันไม่ให้ไอ้ไข่เล่นไงเธอ ฉันเลี้ยงไอ้ไข่ เขาออกมาเล่นจริงเหรอคุณแม่
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้ฉันก็เขาก็เชื่อว่าถ้าบูชาไอ้ไข่
แล้วให้เลี้ยงไก่ชนไว้ไอ้ไข่ออกมาเล่นก็ไม่ใช่ไม่จะ
ตอนนี้ถามนักร้องนักร้องทำไมเขาบูชาไอ้ไข่กันเยอะมากคุณแม่

ก็เพิ่งมารู้นะคุณไอโบดูแบบไม่ค่อยมีอะไร

ปรากฏเขาบอกนางว่าเออนางก็เชื่อเรื่องไอ้ไข่นะ

ปรากฏว่านางมาร้องเพลงที่ตัวแม่มาแล้ว

เมื่อก่อนนางจะต้องไปหลบตัวอยู่นั่นนะเธอ

เจ้าหนี้มาทวงแม่นางก็จับนางไปไว้

ไม่ต้องไม่ต้องรีบย้อนค่ะ

นะคะ ปรากฏว่าจะไม่มีเงินจ่ายค่าโรงแรมไงนี่กินจนเป็นซูเปอร์แมนอยู่แล้ว
เขาก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาช่วย
รวยรวยทุกวันนี้ซื้อบ้านหลังละหกล้าน

แล้วไอ้ไข่มาก็แบบว่ามาแก้ผ้าด้วยนะ มาแก้ผ้าแล้วพานางวิ่งเล่นพาไปดูนู้นพาไปดูนี่อะไรเงี้ยนางก็เลย เชื่อว่าไอ้ไข่มีจริงตั้งแต่นางบูชาไอ้ไข่เนี่ยนางก็รวยขึ้นรวยขึ้นนางก็บอกอย่างเงี้ย เออก็แล้วแต่คน อา อือๆๆๆอ๋อความเชื่อนะ ครับ
มาแล้วเมื่อไหร่เธอ อาทิตย์นี้แหละบ่ายโมงครึ่ง
อืม นะ เอ้าพักก่อน กินบ๊วยก่อน ครับผม
ช่วงหน้าฮะวุ้นเส้นแซ่บมาก

โสดแล้วเธอ โสดแล้ว อืม นะเดี๋ยว ติดตามได้ ช่วงหน้าครับ เหรอเหรออะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ก่อนไปไปต่อกันที่เรื่องนี้กันเลยฮะ
เปิดตัวไปแล้วเมื่อเช้ามืดวันนี้นะฮะ
สดร้อนเลยที่มหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา
ถือว่าเป็นสุดยอดสมาร์ทโฟนทรงพลังมาก
ที่ออกแบบมาเพื่อคนทำงานสมัยใหม่
ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องงานการใช้ชีวิต
ให้จัดการทุกสิ่งได้ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
เป็นครั้งแรกนะฮะที่มีสองขนาด

ขนาด หกจุดสาม นิ้วไซส์กระทัดรัดจับถนัดมือฮะ
ที่ฉลาด ไปอีก ขั้นหนึ่ง นี่ครับ นะ นี่ นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่นะฮะ
ที่พี่หนุ่มเห็น ถืออยู่ เขาทำอะไรได้ บ้าง นี่ ปึ๊บเปิดมา นี่นะครับ
เขาสามารถเปลี่ยนลายมือเป็นตัวพิมพ์ได้
อ๋อเหรอ เดี๋ยวให้พี่หนุ่ม สาธิตให้ดู นี่
นี่ครับอ่านี่นะฮะกดมาปุ๊บนะครับ นี่สุดยอดเลย
สุดยอดนะฮะ นี่ดูนะผมแตะนี่ให้ดูนะฮะ
สมมุติอันนี้หน้านี้นะคุณผู้ชมนะผมใช้ปากกาเขียนเลยนะ
เขียนอย่างนี้อ่า กัญชัย โอเค อ่าอ่า
นี่นะฮะ อ่า ครับ แล้วนี่ เป็นตัวเขียนนะ จะทำให้เป็นตัวพิมพ์
นี่ผมก็บันทึกเข้าไปก่อนปุ๊บใช่ไหมเข้าไปอีกทีหนึ่งตึ้ง
นี่นะฮะตึ๊ดขึ้นมา นี่นะครับเสร็จปุ๊บผมก็แตะ
นี่ เห็น ไหมเป็นกัญชัยแล้ว แปลง ค่าปุ๊บ นี่ มาละโอ้เป็นการเออตายจะ ไม่ต้อง

ไม่มันอยู่ที่ว่าผมมาเขียนสวยหรือไม่สวย
อาจจะเขียนสวยๆเขียนสวย เขียนสวยๆนะดูเขียนสวยๆใหม่ผมเขียนให้ดูใหม่นะ เขียนให้ดูใหม่นะ ครับผม
ไม่หรอกแต่พอดีว่าผมมีคนลายมือ ไม่ค่อยสวยด้วยไง
โอเค อะผมบันทึกอ่าบันทึกไปนะ บันทึกเสร็จ
ปึ๊บอ่า แล้วก็ไปแตะปึ๊บตึ๊ด นี่ นี่นะ
ปึ๊บนี่กัญชัยแปลงค่าเห็นไหม

คือมันจะง่ายมากเวลาที่คุณจะเขียนอะไร

คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะสมมุติคุณอยู่บนรถเมย์หรืออะไรอย่างเงี้ย
คุณก็เขียนเลยตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะเจอกันนะครับ
เสร็จปุ๊บแล้วก็แตะตึ้งส่งไปมันก็ไปเป็นตัวหนังสือ
อะไรอย่างเงี้ยตัวตัวหนังสือไง มันเร็วมาก อ่า เผื่ออยู่ในรถนู่นนี่นี่นั่นนะ
มันแบบ ว่า ไม่แบบ มันมันสั่นอยู่เงี้ยเราก็สามารถทำได้ ถูก ต้องถูกต้อง ถูกต้อง
นะครับผมซึ่งเขาบอกว่านะฮะและที่สำคัญคือสามารถสั่งการได้หลากหลายมากขึ้นด้วย
ถูกต้อง แค่ตวัดก็สั่งการได้ โดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอ แค่ตวัด อืม
มดดำเชื่อไหม นี่เดี๋ยวพี่หนุ่มดู ทำยังไง ดูต้องต้องต้องผมอธิบายพร้อมกับทางกล้องเลยกันแล้วกันนะฮะ
อ่าสมมุติจะถ่ายรูปปุ๊บเนี่ยผมนี่นะ ผมต้อง บอกก่อนกล้องเนี่ยนะเออเออ เออเออ
มันสามารถแบบว่าอ่านี่ปากกาเนี่ยปากกาเนี่ยนะปากกา
S Pen ของเรา อ่า S Pen ตรงนี้เขาจะมีปุ่มกดอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมฮะ พอกด ไปปุ๊บเนี่ย เออเออเออเออ
นะฮะคุณก็ปึ๊บปึ๊บเห็นนะเ ห็น นะในไปแล้วเห็นนะ อ่าเห็นป่ะ อ่าแต่ปุ๊บปุ๊บนี่นะ เขาก็เปลี่ยนโหมดของเขาเอง เออไป แล้ว อ่าอ่า นะฮะ นี่
โอ้ลดลดลดจริงกล้องหน้ากล้องหลังก็มีนะคะลดจริงมีโหมดมีมี
หน้าชัดหลังเบลอได้สวยเป็นธรรมชาติทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ นอกจากนี้นะครับยังมีฟังก์ชัน ถูก

ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสำหรับใครก็ตามแต่สนใจนะฮะรีบจองวันนี้เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ
ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ
เสร็จปุ๊บนี่ผมถ่ายหน้าผมนะนี่กล้องหน้านะได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะคุณผู้ชม

หน้าชัดหลังเบลอได้ข้างหน้านี่อันนี้ผมถ่ายกล้องหน้านะ ถ่ายตัวเองอะกล้องเห็นไหม อ่า
เห็นเห็น เห็น เห็นครับ กล้องเห็นไหม อ่าอยากจะโชว์หน่อยอยากจะโชว์หน่อย กล้องเห็นยัง
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้เห็นกว่าพี่ นี่นะนี่นี่นี่นี่เห็นแล้วแหละฮะผมเห็นกล้องกล้องเห็นผม เห็นไหม อ่า
หน้าผมชัดมากเลยเห็นไหม เห็นป่ะ ฮะ แล้วทำเบอร์
ก็นี่ก็ข้างหลังก็เบลออยู่แล้ว เห็นป่ะถ่ายปึ้ง อ่า เออ
นี่ ข้างหลังเนี่ยเบอร์หมดเลย นะฮะ แล้วก็เข้าไปดูได้เลย นี่ ถูก นะครับผม
แต่ถ้าเป็นเครื่องอื่นก็จะสมมุติว่าถ้าให้หน้าเบอร์นี้ก็คือต้องถ่ายตอนตื่นนอน
หน้าเบอร์มาก ลองดูเห็นไหม หน้าชัด ไหน หลังเบลอ
จอจริง เอ อ เห็นไหมล่ะ เออแล้ว ภาพเขาคมจัด สวย ถ่ายรูป ถ่ายรูปสวยจริงๆ เนาะ เก๋ กู้รูด ม่าน
ขายเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะ นะครับโอ้มีสองขนาดด้วยนะเก๋ เออ
ปุ๊บได้เลยนะฮะรีบจองวันนี้นะฮะเพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ
อย่างที่บอกไปนะฮะได้ตั้งแต่วันที่แปดถึงยี่สิบสามสิงหาคมนี้เท่านั้นนะฮะ
ซื้อให้สาวดีกว่า ซื้อไว้ให้ใช้ตัวเองก่อนไหมช่วงนี้ อะไรนะครับ
แล้วของพี่หนุ่มอะอ๋อพี่หนุ่มพี่หนุ่มต้องรอที่จากลูกค้าค่ะ
วันนี้หล่อนได้เครื่องหนึ่งเหรอ อ้าวทำไมหล่อนเออ ใช่ค่ะคุณแม่
ก็ดูแต่งตัวมารับมือถือไงวันนี้ อ่าฮะ เนี่ยสวยเลยเพราะมันเบากว่าอันรุ่นเดิมมากค่ะ
เป็นแค่ตวัดค่ะ นี่ดูไปดูมาเหมือนมาขายที่โรงเตี๊ยมเหมือนกันนะ อ๋อเหรอ แต่เรา
ที่ลองถ่ายรูปรูปชัดหลังเบอร์ให้ตอนระหว่างอ่านข่าวสิ ครับผม
เชิญคุณวุ้นเส้นหน่อยสิ วุ้นเส้นนี่ก็ตอนนี้โสด
ออกมาเปิดใจว่าเลิกลากับน้องในประไน ครับ

วุ้นเส้นนี่ถือเป็นดาราที่มีเพื่อนเยอะที่สุด

เรียกได้ว่ามีทริปไปเที่ยวกับเพื่อนได้หลาย

จั๊วแล้วก็เพื่อนๆแต่ละคนก็แซ่บไม่แพ้กันสวยยกแก๊งกันเลยจริงๆนี่ไงนี่เพื่อนแต่เพื่อนนางเยอะนะเยวุ้นเนี่ย เห็นแล้วอยากพุ่งเหลาชาย
ทำไม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูสิเพื่อนเขาแต่ละคน คุณหนุ่มอ่านข่าวค่ะอ่านข่าวค่ะ ผมก็ดูอยู่นี่ไงเราดูความแซ่บดูความแซ่บ

ไปดูอีกข่าวหนึ่งนะฮะหวานชื่น
วันเกิดเสกโลโซเหรอเธอ เสกโลโซกอดจูบพร้อมหน้าอดีตเมียนะ

วันเกิดปีนี้ของคุณเสกโลโซอายุครบ สี่สิบห้า ปียังเด็กอยู่เลยนะ
สี่สิบห้านี่เด็กไหมเด็กอยู่เลยนะ
สี่ห้าเหรอก็ประมาณนึงแล้ว

เนี่ยนะฮะ พี่เออฉันก็คิดว่าพี่เสกเลขห้าแล้วนะ

ไม่แต่เสกเขาใช้ใบหน้ารีดกีต้ามากไปหน่อย

ตั้งแต่ภรรยาคนแรกนะครับคุณการวิพากร

แล้วก็ภรรยาอีกคนนึงคุณแซนวิชประพาดา
ที่ตอนนี้ก็อยู่ทีมเดียวกับทางคุณการนะฮะ
อยู่ในบ้านเดียวกันด้วย ก็อุ้มลูกชายคนเล็กน้องลีอองมาด้วยนะฮะ ครับ
ของการก็ไลฟ์สดนะฮะภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของครอบครัวที่ไม่ได้เห็นกันมานาน เสกที่ยิ้มดูมีความสุขก็เป่าเค้กวันเกิดที่ทุกคนจัดมาให้ อืม การการการ

ค่อยกอดแล้วก็หอมทุกคน

ตามด้วยภาพหอมฟอดใหญ่ทั้งแซนวิช

เรียกว่าเป็นภาพที่คนเห็นแล้วก็จะมีความสุขไปด้วย

เช่นกันที่แซนวิชนั้นได้โพสต์ภาพของเสก

ไม่เคยลงภาพเลยให้ภาพนี้เป็นของขวัญวันเกิดแล้วกัน

แต่ว่า เอาแล้วอีฟไปไหนอะเสกสรรสุขพิมาย

อีฟไงที่เขาเพิ่งวาทะกันไปว่า

อีฟแม็กซิม อีฟแม็กซิมอีฟแม็กซิม

ยังไม่มีแต่เขาเป็นคนดูแลล่าสุดไง
เขาทะเลาะกับการอยู่ โอ้ ที่ล่าสุด

พี่เสกมาบอกว่ารีบกลับมาสักที
ไม่อยู่บ้านกลับมาแล้วไม่เจอน้องอีฟเลยนะ เออครับ

คุณการเขาก็จัดหนักเหมือนกัน
จัดหนักเหรอ จัดหนักดิคุณการก็ออกมา

ทำไมวะออกกำลังกายทุกวันแต่ไม่มีลูกวะ

นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือ
ถูกแซวแรงไม่มีน้ำยาส่วนจุ๋ยวรัทยา
ถึงยังไม่ท้องสักทีนะครับผมนะ
ถึงแม้จะบอกว่าเริ่มปล่อยวิธีธรรมชาติ
โดยไม่กดดันตัวเองนะครับมาสักระยะแล้ว
สำหรับคู่รักของพุทธพุทธิชัยแล้วก็สาวจุ๋ยนะครับ

จนถูกแซวแรงว่าเพราะว่าไม่มีน้ำยาหรือเปล่า
งานนี้พูดถึงกับเก็บขำไม่อยู่
พร้อมรีบตอบว่าไม่ได้เครียดอะไรครับ

ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังคงใช้วิธีตามธรรมชาติ
มั่นใจว่าศักยภาพของตัวเองยังดีอยู่ครับ
แต่หากน้องยังไม่มาคงต้องปรึกษาแพทย์กันแล้วล่ะ

สำหรับการปล่อยไปเรื่อยนะครับ

นักข่าวก็ถามอีกที่บอกว่ามีที่บอกว่าเป็นแฝดไว้เนี่ย

มีความคิดว่าจะทำลูกแฝดเลยไหม

เพราะว่าก็มีพี่ในวงการหลายคนบอกว่า
จะได้เหนื่อยทีเดียวเลี้ยงกันทีเดียวไปเลย
จะได้แพลนมีคนที่สามค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง

ยังไม่รู้เลยครับว่ายังไงดีเดี๋ยวลองถามคุณภรรยาก่อน

ไม่ได้ฝากครับจริงมีคนแนะนำให้ฝากไว้
แต่คุณหมอบอกว่าด้วยอายุเรายังไม่มากขนาดนั้น

หมอเขาว่าอย่างนั้นครับ แล้วก็หัวเราะนะครับผม

ปล่อยธรรมชาติแต่ยังไม่มา ธรรมชาติธรรมชาติ

เพราะว่ามันก็แบบหลายครั้งแล้วอะไรอย่างนี้นะ

นักข่าวก็ถามปิดท้ายว่าเรียกว่าศักยภาพมีอยู่ไหม
ก็คงเป็นอย่างนั้นมั้งครับแล้วก็ยิ้ม
มันจะไปมีลูกกันยังไงเพราะตื่นเช้ากันทั้งคู่ทั้งวัน

แต่มันก็น่าแบบเป็นคู่รักอะมด
แข็งแรงขนาดนี้พี่ชาวว่าเอออยู่ที่จังหวัด
เหรอฉันเห็นตีห้ามันก็ปลุกกันขึ้นมาปลุกไอ้จุ๋ยมา
มันก็มีครั้งหนึ่งที่คนบอกว่าดูพี่จุ๋ยมีน้ำมีนวลขึ้น

เอาอีกแล้ววิธีธรรมชาติหนุ่มตอบหน่อยเอาอีกแล้ว อะไรนะ
วิธีธรรมชาติไม่ยากครับไปทำที่หน้าแก่งกระจานก็ได้
ครับผม ธรรมชาติกว้าง ครับผม ดูธรรมชาติหน่อย

โฟกัสอยู่ที่เต๋อแล้วก็ใหม่
จะยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ทำไมโฟกัสไปอยู่ที่คู่ของคุณใหม่กับคุณเต๋อนะฮะ เรียกว่า ทำไมอะ
ปาร์ตี้วันเกิดปีนี้ของสาวมิ้นท์ชลิดาของเราคึกคัก
แล้วก็อบอุ่นเหมือนเช่นเคยเพราะว่ามีแต่คนมาร่วมฉลอง
ไปด้วยกันนะครับทั้งคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะฮะมีคุณแม่แล้วก็น้อง
ชาย รวมถึงแก๊งเพื่อนๆ พี่ๆ ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น
มะตูมไปไหนเธอ มะตูมหายไปไหน มะตูมไม่น่าจะนะฮะตรงนี้ ถ่ายรายการ
เมื่อวานถ่ายรายการ นะครับ ถูกต้อง นะน่าจะยืนอยู่อ๋อปกติมะตูมจะไม่ขาดนะเธอ อ๋อ
น่ายืนอยู่ข้างล่างเลยล่ะอะไรนะ ไม่ใช่ สนิทกันใช่ไหมกับมะตูม
ก็มะตูมไปทุกงานอยู่แล้วเธอ เออ มะตูมเขาไม่ค่อย อ๋อเหรอ ใช่ใช่นะครับ
ขาดนะเธองานวันเกิด งานไหนมีลูกโป่งมะตูมจะจะเจอมะตูม
ทำไมอะไรไม่รู้ งานแกรนงานแกรน งานใหญ่ไงงานใหญ่ นะฮะ ทำไมอะ อ๋อเหรอ
เออต้องเจอมะตูมแน่นอนนะฮะมีทั้งคุณมากกี้มีน้องแพง
พี่พิชาพัฒน์น้องคุณกึ้งเฉลิมชัยคุณใหม่ดาวิกา
คุณแหวนแหวนนะฮะปวริสานะครับแล้วก็อีกหลายต่อหลายคน
แต่ขาดไม่ได้เลยก็คือหนุ่มหวานใจของเขาก็คือคุณภูผาเต
ชนรงค์นะฮะซึ่งปีนี้เนี่ยน้องมิ้นอายุครบ ยี่สิบหก ปี
เป็นที่เรียบร้อยแล้วงานวันเกิดเล็กแต่อบอุ่นทุกอย่าง
ดูสนุกสนานนะครับมิ้นเองก็ได้โพสต์ภาพให้แฟนๆได้ดูกันด้วย
อินสตาแกรมแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยก็มาสะดุดที่ภาพของคู่ใหม่กับเต๋อ
ฮะที่ช็อตที่ใหม่เนี่ยเอามือไปคล้องแขนแล้วก็ของน้องของเต๋อ
นั่งถ่ายรูปอยู่ข้างกันคู่นี้ตัวติดกันตลอดจริงๆนะครับ
ซึ่งมิ้นท์ก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานวันเกิด
รวมถึงบอกว่ารักทุกคนนะคะส่วนหนุ่มภูผานั้นเนี่ย
ปีนี้จะให้ของขวัญชิ้นพิเศษอะไรกับมิ้นต้องรอฟังเฉลยจากปากมิ้นเอง
ใครเกาะใครอะไรแองจี้อะไรอะไรแองจี้ ใหม่กับเต๋อเขาเกาะอันนี้
ควงแขนกันถูกต้องนะครับผม
นะฮะนี่ไม่ห่างกันเลยนะครับผมนะหรือว่ากระเป๋าตังค์กลัวหายไม่รู้
นะครับคนก็ต้องบอกว่า รอฟังเฉลยจากปากปากมิ้นเองนะครับ อีบ้า
แต่ไม่บอกเลยนะว่าจะได้อะไรสำหรับของขวัญนะครับปีนี้
ข่าวต่อไปคุณหนุ่มก่อนฮะเจมส์จิรายุฮะ อ้าวทำไมล่ะ

ยันไม่เอี่ยวแก๊งพระเอกฮิ้วสาวขึ้นโรงแรม
จัดหนักจน อ่าง แตก ไม่ เกี่ยวอยู่ แล้ว
เนี่ยนะฮะบอกว่าผมเป็นคนดี

ที่โดนโยงชื่อในข่าวลืออักษรย่อ
เป็นหนึ่งในแก๊งพระเอกนะครับ
ที่ไปเตะฟุตบอลการกุศลที่ต่างจังหวัด
แล้วก็หิ้วสาวขึ้นโรงแรมหลังเตะฟุตบอลเสร็จ
แถมยังจัดหนักทำให้อ่างแตกผ้าม่านพัง
หลังคนมองว่า เจ้าตัวนั้นอยู่ในแก๊งเดียวกับทางเกรทวรินทร์นะฮะโ ห
ที่ออกมาปฏิเสธข่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว

ล่าสุดครับหนุ่มเจมส์เนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้นะครับ
ว่าผมเองเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
แต่ก็คงไม่น่ามีอะไรมากกว่า
แล้วคืนนั้นของผมเองก็ไม่ได้ค้างด้วย
เพราะผมไปตอนเช้าแล้วก็กลับมาเลย
เพราะอีกวันหนึ่งผมไปถ่ายละครที่ต่างจังหวัด
ผมก็เลยบอกพี่เกรทว่าผมไม่ค้างนะ
ตกใจไหมที่เราเข้าไปเกี่ยวในข่าวนี้ด้วย

นี่คำถามที่ว่ามนต์สิทธิ์มีผัวไหม
เขาก็บอกเลยว่าอุ๊ยไม่มีผัว
คือมนต์สิทธิ์ทำไมคนชอบไปมองเขามีผัวนะเดิน

เอาไงล่าสุดเขาเปิดเรื่องรักๆคล้ายๆที่หลายคนอยากจะรู้
มนศิษย์เคยเผยว่าตนเองสนิทกับหนุ่มใหญ่นอกวงการ
งสามีคนนั้นอุ้ยไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีสามี
แล้วภรรยาอยู่สุขสบายดีไหมคะ

แฟนเป็นผู้หญิงมีอายุแล้วเขาก็โอเคดีคุยกันทุกเช้าเขาว่าอย่างนั้น

เราก็ไปมาหาสู่กันตลอดรักกันตลอด
พอพูดถึงเขาก็คิดถึงเขาเลย

ว่าอย่างนั้น ทำไมสาวคนนี้ถึงได้แบบว่าเหนียวแน่นขนาดนี้คะ
เราคบกันอย่างนี้ตลอดเราบอกว่าแต่งงานกันไหม

ไม่ชอบแต่งงานเออกะเริกเขาว่าอย่างนั้น
เขาชอบแค่ให้ญาติพี่น้องพอรู้เท่านั้นเอง

อะ อะต่อ

สวัสดีครับ กลับมาเจอกันสวัสดีฮะ สวัสดีครับ